ช่วงกลางดึกวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
ที่จังหวัดลำพูนมีวัยรุ่นเข้าไปเที่ยวผับกัน
ทีนี้เรื่องมันบานปลายมีการชกต่อยกัน
ฝั่งหนึ่งเนี่ยล้มกองกับพื้นอีกฝ่ายหนึ่งเดินเข้ามาเลยถามว่าใครทำพี่กู
แล้วชักอาวุธออกมาคล้ายปืนครับ ค่ะ
หลังจากนั้นมีการยื้อแย่งแล้วเสียงดังปั้งเกิดขึ้นฮะ
เที่ยงคืนกว่าสิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
วงจรปิดจับภาพนาทีกลุ่มวัยรุ่น
เขามายืนกันแถวบริเวณหน้าร้านทอง

ริมถนนสายบ้านกลางสรรป่าฝ้ายครับในตัวเมืองลำพูน
วัยรุ่นคนหนึ่งเนี่ยโดนชกนะฮะ
วัยรุ่นคนที่ชกเนี่ยใส่
คนที่ชกเนี่ยนะฮะ ชกชายเสื้อสีดำจนล้มกองกับพื้น
สักพักหนึ่งจะมีผู้ชายใส่เสื้อสีชมพู
แต่ว่าในวงจรปิดเนี่ยสีเสื้ออาจจะไม่ได้ชัดขนาดนั้น

แล้วมีการยื้อแย่งของบางอย่างลักษณะคล้ายกับปืน

คนที่บอกว่าใส่เสื้อสีชมพูแล้วเดินเข้ามาแล้วนะฮะ
แต่สีเสื้ออย่างที่บอกว่ามันอาจจะไม่ได้สะท้อนสีชมพูชัดสักเท่าไหร่นัก
ยื้อแย่งกันไปกันมาอยู่หลังรถเก๋งสีแดงครับ
จากนั้นของสิ่งนั้นที่คล้ายกับอาวุธปืนร่วงลงพื้น
ต่อมากาดของผับวิ่งเข้ามาครับ
เข้ามาแยกสองฝ่ายออกจากกัน
สักพักหนึ่งตำรวจสายตรวจของโรงพักนิคมอุตสาหกรรมลำพูน

พี่เคี่ยววิมลวันนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
ริมถนนศรีบุญยืนหนองเป็ดครับ
จุดที่เกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าร้านทอง
และห่างจากงานสายตรวจของสภ.นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยหกร้อยเมตร
สอบถามร้านค้าระแวกแถวนั้นบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

เหตุการณ์ตอนที่เกิดขึ้นเที่ยงคืนกว่า สิบเอ็ด พฤศจิกายนตอนนั้นน่ะ
ปิดร้านกันไปตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนแล้ว

ปิดร้านกันไปตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนแล้ว
แต่พอไปตรวจสอบวงจรปิดบริเวณแถวนั้นนะครับ
เหมือนข้อมูลจะไม่ตรงกันกับการให้การของพ่อค้าแม่ค้าริมถนน
ตอนที่เกิดเหตุฮะเวลาล่วงไปตีสองกว่าเนี่ย

และที่สำคัญคือมีเสียงผู้หญิงเนี่ยตะโกนขึ้นมา
เหมือนจังหวะตอนที่เห็นปืนนะฮะเดี๋ยวลองดูกันหน่อยครับ
เสียงคนตะโกนเฮ้ยปืนปืนปืนแบบนี้ฮะ
เราได้เจอคนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
คือวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยเขาคงมาเที่ยวผับ
แล้วคำเหน่นกันทะเลาะกันเรื่องมันบานปลาย
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามวงจรปิดที่เห็นไปตอนแรก

ถูกวัยรุ่นต่อยจนร่วงกองกับพื้น
ต่อมาผู้ชายเสื้อสีชมพู
เขาเดินไปถามเลยกลุ่มคนที่ก่อเหตุ
ถามว่าใครทำพี่กู

มีชายวัยรุ่นมายื้อแย่งอาวุธคล้ายกับปืน
จากผู้ชายใส่เสื้อสีชมพู

ที่ตะโกนถามว่าใครทำพี่กูนั่นแหละฮะ

ก็น่าจะเป็นปืนแหละครับชาวบ้านบอก

เพื่อความปลอดภัยลองฟังเพิ่มเติมครับ
มีเรื่องหน้าร้านทอง

บอกว่าผู้ชายเสื้อสีชมพูเนี่ย

เป็นตำรวจจริงหรือไม่พี่เคี่ยวเดินทางไปพบกับตำรวจสภเมืองลำพูนฮะ
ผู้ชายในคลิปเขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจสังกัดโรงพักแห่งนี้ไปตรวจสอบแล้ว
ได้ข้อมูลบอกว่าคือกล้องวงจรปิดมันเห็นภาพไม่ชัด
ก็เลยมองไม่ออกว่าผู้ชายเสื้อสีชมพูที่ถามว่าใครทำพี่กูและชักปืนออกมา
และอ้างตัวเป็นตำรวจนั้นเขาคือใคร
หลังจากนั้นครับสอบถามกับทางผู้กำกับการ

เมื่อคืนนี้ไม่ได้มีใครมาแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดขึ้น

ต่อมาครับไปที่สพนิคมอุตสาหกรรม

คุยกับร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่าสองฝ่ายเขาทะเลาะกัน
มีปัญหากันเรื่องที่จอดรถและชกต่อยกัน
ผู้ชายเสื้อสีชมพูเนี่ยอ้างตัวเป็นตำรวจและชักปืนออกมา

ตรวจสอบแล้วไม่มีใครเป็นตำรวจเลยสักคน
อ้างตัวเป็นตำรวจเฉยๆครับไม่ได้เป็นตำรวจจริงๆ
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีเจ้าทุกข์มาแจ้งความหรือมาลงบันทึกประจำวันนะฮะ
ตำรวจอยู่ระหว่างการตามตัวสองฝ่ายมาสอบถามข้อเท็จจริงต่อไปครับ